คุณผู้ชมคะมากันที่ดราม่าธุรกิจของพ่อเปิ้ลกับแม่จูนกันบ้างดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เปิ้ลเขาอัดคลิปแล้วล่ะ
ด่าเลยนะคะสำหรับพี่เปิ้ลนาคอนที่ถูกคนเคลมลิขสิทธิ์ลิปสติกซอง
เพราะอาจจะผิดกฎหมายโอ้โหงานนี้พี่เปิ้ลบอกว่า
รู้ตัวแล้วนะว่าเป็นใครคิดว่าถ้าเขาจดจริงก็คงต้องรวมคนไปสู้
ยืนยันนะคะว่าลิปสติกซองประเทศอื่นก็ทำ
จะมามั่วบอกว่าตัวเองทำคนเดียวในโลกได้อย่างไร

ตรงนี้แหละที่ผมว่ามันกระจอกอะมันเป็นการทำการค้าที่แบบ มันทุเลศอะผมว่านะ
ถ้าเกิดคุณคิดจะ เป็น เป็นนักการค้าที่ดี
คุณอยากจะเอาของเดินเข้าไปขายในตลาดมันต้องมีธรรมาภิบาลนะฮะ
คุณอยากจะเข้าตลาดจริงเนี่ย สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
เขาจะเขาต้องสู้กันด้วยคุณภาพคนที่ผลิตลิปสติกซองตอนนี้ก็
ก็มีอยู่หลายเจ้าซึ่งก็โดนหมดมีผลกระทบหมดเลยนะฮะ
ไม่ใช่เฉพาะจูจูเน่คนเดียวถ้าเขาจดได้เสร็จปุ๊บใช่ไหม
แล้วกรมทรัพย์สินทางปัญญาอนุมัติว่าเขาเป็นคนคิดคนแรกของโลกจริงๆ
ยอม เรายอมรู้ตัวฮะรู้ตัวว่าใครนะฮะแต่เขากล้ามาคุยหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องว่ากันไปเป็นเรื่องของกฎหมายแล้วล่ะนะคะแล้วเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงนะ
แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเห็นแก๊กดรอปด้านหลังไง
ก็รู้จักแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเรื่องของพี่จูนแต่ว่าในทวิตเตอร์เขาก็บอกนะว่า
ถ้าคุณจะสู้กันเนี่ยนะคุณสู้กันด้วยคุณภาพของสินค้าดีกว่า
อย่ามาพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์แบบนี้เลยนะคะเพราะคุณเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนเดียวนะ
แบรนด์ให้คนเนี่ยได้เลือกแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่การจดลิขสิทธิ์ด้วยอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับกรมทรัพย์สินปัญญาด้วยนะคะ